ผมไม่รู้เหมือนกันนะคะว่านุ่มแจ๊คแฟนฉันเนี่ยมีของดีอะไร
ทำไมใครก็บอกแจ๊คน่ารักไปหมดเลย
รวมไปถึงนี่เลยค่ะคุณพ่อรงจตุรงโพธาราม

เพราะว่าเรามักจะเห็นคลิปอวยกันตลอดเลย

เปิดไฟเขียวพร้อมต้อนรับเป็นลูกเขยอีกต่างหาก

เออ แล้วล่าสุดที่ทำเอาแบบตอกย้ำ
ความรักความเอ็นดูที่มีต่อหนุ่มแจ๊คนะคะ
ก็คือเป็นคลิปที่หยอกให้ตลกรุ่นน้องอย่างคุณแจ๊คขี่หลัง

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐมีโอกาสได้เจอกับคุณแจ๊ค

เฮ้ยทำไมลุงลงเขาถึงยอมแล้วเขารักขนาดนั้นล่ะคะ

ยอมแบบถึงขั้นแบบว่าให้ลูกทำอะไรก็ได้ครับ

ตีแต่เขาก็รักผมครับเพราะผมโอนเงินให้เขาครับ

เคลียร์กับใบเฟิร์นยังคะตัดเค้กอะ

เพราะว่าเราก็มี

เอาจริงเหรอ สร้างกระแสปะคะ อืมก็ด้วย กลัวไม่มีงานครับ
ว่าทำไมพ่อลงถึงรักแจ็คเหลือเกิน จะต้องไปฟาดฟันกับนิกกี้ค่ะ เป็นคู่ที่สูสีมากที่สุด เออแต่คลิปนี้แจ็คบอกว่าก็พ่อลงนั่นแหละให้ทำเองให้ขี่คอให้ตบหัว
ราม่าไม่ดราม่าคือเขาแบบสนิทกันแล้วคุณพ่อก็โอเค สนิทกันสนิทกัน